มาดูเรื่องราวของอีกหนึ่งสรรพสัตว์
ที่เขาว่ากันว่ามันมีมูลค่าแพง

ไก่ชนเราเล่าให้ฟังอยู่บ่อยนะว่า
แต่ละตัวก็มีมูลค่า
ชนะมากี่ยกกี่สมัยแล้ว
แต่ว่าคราวนี้ค่ะหลังจากไปล้มแชมป์มาได้

ก็เลยคราวนี้มาแก้บนสิคะที่วัดป้อมรามันจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ซึ่งไก่ชนตัวนี้สามารถล้มแชมป์ได้ภายในเวลารวดเร็วแค่เก้านาทีเท่านั้น

เจ้าของก็เลยนี่แหละค่ะพามาแก้บนซะเลย
นายพิศนุหลักกรดค่ะเจ้าของซุ้มไก่ชนสมีสุวรรณ
ก็นำไก่ชนที่ชื่อมู่หลานนี่นะคะอายุสิบสามเดือน
เป็นสายพันธุ์พม่าม้าล่อมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในอุทยาน
พ่อปู่ชูชกวัดป้อมรามันจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ไม่แค่นั้นในพานเห็นไหมคะเงินสดห้าหมื่นบาทและของเส้นไหว้
มาแก้บนนะจ๊ะแก้บนพ่อปู่ชูชกค่ะ
เพราะเจ้ามู่หลานเนี่ยไปชนะคู่แข่งล้มแชมป์ได้ภายในเก้านาที
ทำให้นายพิษณุเจ้าของซุ้มไก่ชนได้เงินมา หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่น บาท
โอ้โหหนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นบาท

ครับ มาแก้บนครับ

บนกับอาจารย์แดงไว้ว่าบนกับชูชก
ว่า ถ้าไก่
วันอาทิตย์นี้จะไปชนชนะ
เดิมพันล้านเจ็ดแสนหกหมื่น

ช่วยบำรุงวัด ห้าหมื่น บาทครับ
แล้ว เรา เราเราทำไมถึงถึงถึงบนนะคะคู่แข่งมัน เป็นยังไงอะ ของผมอีก ห้าพันเป็นห้าหมื่นห้าก็
ผมเรื่องเรื่อง
เรื่องเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ผมผมเชื่อใครไม่เชื่อก็แล้วแต่
แต่โบราณโบราณเนี่ยเวลาออกชนไก่

ผมมั่นใจว่ามาบนอาจารย์แดง
แล้วออกชนเดิมพันแพงๆผมมั่นใจ

แล้วครั้งนี้ที่ชนะนี่คือเห็นว่าแค่เก้านาที

ก็จริงไก่ไม่สมควรจะจะชนะเก้านาทีหรอก
แต่ผมมองว่าหมานหมานครับ

ถือว่าเป็นสถิติที่ที่เร็วที่สุดไหม

สู้มาเร็วที่สุดในชีวิต เก้า นาทีมานชนะ เลย
นี่ก็คือไก่พันธุ์นี้นะครับ
ไก่ชนพม่าสายพันธุ์ม้าล่อเนี่ย

แล้วก็มันมีลักษณะของการสู้ที่เด่นกว่าสายพันธุ์อื่น
อย่างในเรื่องของความที่ว่าจิตใจมันหนักแน่น

เรียกว่าคุณพิษนุเนี่ยนะคะ
โชคดีเพราะก่อนหน้านี้นะก็เคย
อุ้มเจ้าไก่ชนตัวหนึ่งเนี่ยนะคะ
ก็คือเจ้าสาเบิร์ตเป็นไก่ชนสายพันธม่า

ทำให้ได้รับเงินรางวัลไปกว่าสิบล้านบาท
ก็หอบเงินแสนพร้อมผลไม้ขาวหวานมาแก้บนพ่อปู่ชูชกนี่แหละ

ก็ยังมานามัศกาลพระครูเกษมจันทวิมล
พระอาจารย์แดงเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย
ก็ต่อตัวเองด้วยต่อไก่ชนด้วย

ก็ว่ากันไปสำหรับเรื่องของความเชื่อแล้วก็เรื่องราวของเจ้าไก่ชนนะ